เป็นการสารต่อธุรกิจจากรุ่นคุณพ่อ
ตอนนี้เป็นทายาทรุ่นที่สองแล้วของเครื่องปรุงอาหารไทย

ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปตะวันออกกลางแล้วก็ในโซนเอเชีย
ในการตรวจสอบลายการผลิตให้กับเจ้าของแบรนด์

ผมเป็นหน่วยตรวจสอบให้ว่าแบรนด์ของคุณเนี่ย

ส่วนผมเป็นผู้ดูแลให้เพื่อให้ของไม่ถูกก๊อปปี้
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะคะ
กับคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ค่ะ
แป้งทอดกรอบแป้งมันแป้งข้าวเจ้า
เพื่อส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศ
โดยวางขายตามร้านค้าเอเชียนซุปเปอร์มาร์เก็ต
จากกลุ่มลูกค้าชาวเอเชียตามเมืองใหญ่ๆ

แถบตะวันออกกลาง ยุโรป และโซนเอเชียค่ะ
ทายาทรุ่นที่สองเข้ามาบริหารงานต่อจากคุณพ่อเล่าว่า
เดิมทำผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อแบรนด์ครัววังทิพย์
แต่ได้ขยายตลาดไปวางขายยังต่างประเทศ
เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำของชาวต่างชาติ
พอมาถึงตกถึงรุ่นลูกเราก็อยากทำตลาดส่งออก
การขายสินค้าเราทั้งตู้เลยเนี่ย
ในช่วงแรกก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
แล้วก็มีให้ซื้อขายสินค้าของยี่ห้ออื่นมารวมในตู้เราด้วย
พอทำไปสักพักเนี่ยเราเรารู้ประสบการณ์แล้ว
ว่าลูกค้าต่างประเทศต้องการอะไร
เรามีศักยภาพในการที่เพิ่มเติมและทำเองได้
นอกจากแป้งแล้วยังมีซอสปรุงรสต่างๆ ทั้งน้ำจิ้ม
ซอสหอยนังรมและผักผลไม้แปรรูป

ไม่ว่าจะเป็นในแถบอเมริกายุโรปหรือว่าในโซนเอเชียเองก็ตามนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการวางแผนว่าจะซื้อเครื่องจักรเพิ่ม
โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ถึงร้อยละสิบห้าค่ะ
ท้าทายของการทำธุรกิจในปัจจุบัน
ผู้บริหารบอกว่าผลิตภัณฑ์น้ำจิ้ม
ที่เริ่มผลิตออกมาภายหลังคู่กับแป้งทอดกรอบ
เป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูง
ผู้บริโภคมักจะคุ้นเคยกับแบรนด์เดิมที่อยู่ในตลาด
รวมถึงสินค้าจากผู้ผลิตในประเทศเพื่อนบ้านมีราคาถูกกว่า
จึงพยายามชูจุดแข็งที่คุณภาพวัตถุดิบ

นำผลิตภัณฑ์ไปออกบูธงานมหากรรมเกี่ยวกับอาหารในต่างประเทศ

กู้สินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพมาตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ
ในการลงทุนเพื่อปรับโครงสร้างธุรกิจ
ในช่วงเริ่มพอมาทำขยายกิจการขึ้นมาเนี่ย
โครงสร้างบริษัทเนี่ยจะไม่เพียงพอเลย
ลักษณะ โกดังเอ่ยรายการผลิตเอ่ย
หรือ สภาพทั่วๆไปนะคะ
เราเลยต้องมีการปรับโครงสร้าง
เพื่อให้เข้าสอดคล้อง

กว่าจะผ่านสองใบนี้ได้เนี่ย
การปรับเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างบริษัทเนี่ย
เป็นการลงทุนใหญ่มาก เยอะมาก
ซึ่งก็ได้การ support อย่างดี
จากธนาคารกรุงเทพนะคะ
จะสามารถลุกตลาดได้หลายประเทศ
ทั้งในทวีปอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชีย
แต่ประเทศจีนยังเป็นตลาดใหม่ที่น่าท้าทาย
และพยายามหาช่องทางเพื่อเข้าไปขยายธุรกิจ
การนำเครื่องปรุงอาหารไทยเข้าไปลุกตลาดจีน

ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ

อาจจะอย่าเพิ่งไปมองว่าต้องการจะ take over
หรือว่าเข้าไปทำตลาดจีนทั้งหมด
นะครับ อยากจะให้เริ่มจากพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก่อน
โดยการที่เราเอาตลาดของเราเนี่ยเอาสินค้าของเราเข้าไปทำตลาด
ว่าสินค้าของเรามันตอบโจทย์ความต้องการ
ความชอบของผู้บริโภคจีนไหม
นะครับเพราะผมเชื่อว่าจีนเองเนี่ยด้วยความที่ใหญ่มากเนี่ย

ยังวางแผนจะขยายโกดังโหลดสินค้า
เพื่อรองรับกับขนาดธุรกิจที่ขยายตัวขึ้น
รวมถึงผลักดันแบรนด์ใหม่ที่ใช้ชื่อว่าบายสีบุกตลาดไทย
สร้างการจดจำแบรนด์ด้วยเอกลักษณ์สไตล์ไทย
กับเครื่องปรุงรสและส่วนผสมที่สามารถปรุงอาหารไทยได้แทบทุกเมนู
ตามสโลแกน หากนึกถึงครัวไทยให้นึกถึงเรา ชดารัตน์โภค